ตามต่อคดีอุ้มฆ่าเสียโกศลที่ชัยยาสุราธานีนะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยยังไม่พบศพของเสียโกศลนะคะ
แต่ทางคดีความเนี่ยตำรวจออกหมายจับไปแล้วทั้งหมดแปดคนด้วยกันนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งแปดคนเดินทางมาขอมอบตัวกับตำรวจแล้ว
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องของการไปค้นหาศพเสียโกศลเนี่ยนะ
มันมีร่างทรงที่เป็นร่างทรงอ้างว่าเป็นร่างทรงของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยติดต่อมาที่ภรรยาของเสี่ยโกศลนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมาชี้จุดให้ว่าศพเสียโกศลอยู่ตรงไหนนะคะ
ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้ค่ะภรรยาของเสียโกศลชื่อว่าคุณจินดาราวสินทรัพย์นะคะ
ต้องเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์กลับมาที่จังหวัดสุราชธานีอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เล่าให้เราฟังบอกว่าเนี่ย ร่างทรงของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดติดต่อมาบอกว่าจุดซ่อนศพเนี่ยถูกฝังอยู่ฝังดินอยู่ใกล้คลองน้ำฝั่งตะวันตก มีต้นปาล์มใหญ่กว่าล้อรถ
ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดบอกว่าจุดนั้นแหละที่ศพเสียโกศลถูกฝังดินอยู่นะคะ ทีนี้ทำไงล่ะก็เลยให้ญาติของเสียโกศลครับ
ช่วยกันออกตามหาเพราะจริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
บริเวณตรงนี้ใกล้เคียงเนี่ยนะคะญาติก็เคยออกตามหาแล้ว
แต่จุดที่ร่างทรงบอกเนี่ยยังไม่เคยไปเพราะพอจะไปปุ๊บ
เหมือนโดนผีหันมามองค้อนเหมือนโดนชาวบ้านหันมามองค้อน
ก็เลยไม่กล้าไปตรงจุดนี้นะคะส่วนเรื่องของคดีความค่ะ
ภรรยาของเสียโกศลบอกว่าตอนนี้ก็เป็นการยื่นคัดค้านการประกันตัว
สำหรับผู้ต้องหาที่เดินทางเข้ามามอบตัวแล้วนะคะ
โดยเฉพาะนายสุรัตน์เสวดศิลป์กับพวกรวมทั้งหมดแปดคน
แล้วทั้งหมดแปดคนแม้ว่าจะเดินทางมามอบตัวกับตำรวจ

ภรรยาของเสียโกศลบอกว่าคือหากผู้ต้องหาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ
แล้วก่อนหน้านี้หนีทำไมตั้งแต่แรก
แล้วที่คัดค้านการประกันตัวเพราะกลัวว่ากลุ่มคนเหล่านี้
ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ
และที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าผู้ต้องหารอดมานะ
เธอบอกว่ากลัวเรื่องของความปลอดภัย
ทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งมีอิทธิพลเหลือเกิน

ส่วนพลตำรวจตรีนันทเดชย้อยนวลนะคะ
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดค่ะ
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็กำชับให้ทีมสืบสวนทำงานอย่างเต็มที่
ต้องมีการสรุปสำนวนเพื่อส่งอายการสั่งฟ้อง
แล้วเดี๋ยววันนี้จะนำตัวทั้งแปดคนไปฝากขังต่อสาร
ที่สำคัญตำรวจคัดค้านการประกันตัว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของสารท่าน
ว่าวันนี้จะให้ประกันตัวทั้งหมดแปดคนหรือเปล่า
และที่พระเจ้าชัยวรมันชี้จุดไว้
อย่างนี้ตำรวจเขาจะเชื่อไหม?

แต่ว่าถ้าเป็นญาติก็น่าลองไง